ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นคนตีกันเขาบอกว่าห้ารุมหนึ่ง
ครับเป็นคนงานชาวพม่าหมดเลยเลือดเนี่ยอาบหัวเลย
เพราะว่าโดนตีทั้งใช้เหล็กใช้ไม้นะเขาบอกเป็นแผลยาวเลย
คนโดนตีอะจนตอนเนี้ยค่ะยังนั่งงงอยู่เลย อืม
ไปทำอะไรใครไว้ตอนไหนทำไมอยู่มาโดนตี
แล้วคุณรู้ไหมตอนเขาโดนตีเขานั่งกินข้าวอยู่ในบ้านอะ
นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่สายตรวจสพแม่สอดจังหวัดตาก
พร้อมกู้ชีพกู้ภัยพิทักการจุดนครแม่สอดนะคะ
ก็เข้าตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกายบริเวณถนนสายบัวคูณ
เขตเทศบาลนครแม่สอดค่ะที่เกิดเหตุพบนายจ่อเต๊ะ
ไม่มีนามสกุลเป็นชาวพม่าวัยห้าสิบสี่ปี
เลือดเนี่ยโชคเลยต้องย้อมสีอย่างนี้คุณผู้ชมเพราะว่าเลือดทั้งนั้น
หัวเขาเนี่ยแตกเป็นทางยาวเลยค่ะเพราะว่าโดนทั้งเหล็ก
โดนทั้งไม้รุมฟาดเข้าไปในที่เกิดเหตุยังพบไม้กับเหล็กอยู่ในตรงนั้นด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานถามนายจ่อเต๊ะ
มีคนงานชาวพม่าที่ตลาดสดพาเจริญ สี่ถึงห้า คนเนี่ย
กรูเข้ามาในบ้านเขามือคนหนึ่งก็ถือเหล็กอีกคนก็ถือไม้

แต่ก็ยังงงอยู่ว่าตีทำไมนะ ตำรวจก็คาดว่าถ้ารู้จักกันมาก่อนอาจจะมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนแหละก็เลยมี เออนั่นสิ
การยกผู้มารุมทำร้ายเดี๋ยวเดี๋ยวรอสอบสวนกันต่อจะได้รู้สาเหตุกันแล้วก็ดำเนินการกันไป